คุณผู้ชมครับผลกระทบจากราคาน้ำมันได้ส่งผลกระทบไปยัง
ผู้ประกอบการรถร่วมบริการบขศประกาศลดเที่ยววิ่งลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เริ่มวันที่หนึ่งนี้เขาแบกรับต้นทุนไม่ไหว
สุดท้ายแล้วประชาชนทำยังไง
นั่นน่ะสิ เออ จะมีรถเดินทางพอหรือเปล่า
แล้วจะถึงสิ้นปีจะปีใหม่รถจะกลับบ้านพอกันไหมล่ะ

นายกสมาคมกิจการรถโดยสารประจำทางไทยคุณพิเชษเจียมบุรเศษระบุแบบนี้
ผู้ประกอบการรถโดยสารก็คือเป็นรถร่วมบริการบขศนะฮะ

มีมติลดเที่ยววิ่งรวม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มหนึ่งกรกฎาคมนี้

ไม่สามารถแบกรับต้นทุนภาระน้ำมันดีเซลที่ปรับสูงขึ้นได้ไหวแล้วครับ
ปัจจุบันผู้ประกอบการต้องแบกต้นทุนเพิ่มขึ้นเป็นเที่ยวละกว่า หนึ่งพันหกร้อย บาท
และแนวโน้มราคาน้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้นทำให้ยังไง
ต้องหยุดไปแล้วกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยมีในสมาชิกในสมาคมนี้ประมาณสัก สองหมื่น คันได้
ทางเดียวที่สามารถเดินต่อได้
อาจจะต้องปรับราคาค่าโดยสาร
ครั้งหลังสุดปรับราคาไปปีหกสองครับคุณผู้ชม
ในขณะที่ราคาน้ำมันดีเซลตอนปี หกสอง อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร
ครั้งนี้ถ้าเกิดจะปรับมันต้องปรับหกสตางค์ต่อลิตร
หรือต้องเก็บในอัตราห้าสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลเมตร
แม้จะไม่สามารถคุมต้นทุนได้จะไม่ครอบคลุมต้นทุน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันทำให้ผู้ประกอบการสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้
เพราะอะไรเพราะต้องการให้คูปองน้ำมันสองบาทต่อลิตร

เดี๋ยวเขาจะมีการประชุมกันต้องรอการประชุมของคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงก่อน
ในสัปดาห์นี้แหละนะว่าจะมีการทบทวนราคาน้ำมันดีเซลให้หรือไม่
ถ้าไม่ทบทวนก็อาจจะมีการลดเที่ยววิ่งเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
ต้องรอผลประชุมด้วยนะครับ น้ำมัน